มาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าใครอยากเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงยกมือขึ้น
พี่ต้น ยกสั้นจัง มือมันไม่ค่อยขึ้น
คือเวลาดูอะไรมันไม่ค่อยสมพงษ์เลยเลยไม่กล้ายกออกตัว
ค่ะรีบออกตัวเลยนะเราสองคนรีบออกตัวเลย
แม่น้ำหนึ่งกับเจ๊ฟองเวียเอาไว้ก่อนมาดูนี่ก่อนค่ะ
เจ้านกนกอะไรนกแก้วสันคอนัวนะคะมันจิกแล้วสามเลขด้วยกัน
เจ้าสันใช่ไหมล่ะ ใช่อะดูนะคะ
ขอ ว้าย มา แม่บอกว่าขอ
อีกแล้วอะขออีกตัวหนึ่ง

ขอ จะดูว่ามันเลขอะไรไง

ไม่ใช่เจ้าสันเซลปนกเซลปนี่

แต่เป็นนกแก้ว sun conure เหมือนกัน นะคะ อ๋อ คู่แข่งกัน
เป็นเออใช่เขาเขาคนเดินทางคนละสายกันลุ้นลุ้นลุ้นคุณลุ้นตัวเลขหรือว่าลุ้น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

ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่โดนนะถอนขนต้มน้ำปลาแน่ๆเลยอะนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าเมอร์เนี่ยจะแม่นหรือเปล่านะคะ นี่จิกมา แล้ว อะให้แปดกับสี่ใช่ไหม หรือบางคนบอกว่าสี่แปดก็ได้ แล้วแต่สุดแต่ใจจะไขว่คว้าเนี่ยค่ะเออทีนี้มาดูเจ้าเจ้าพ่อไข่ตุ๋นหน่อยสงสาร เออ ครับ อืมแล้วแต่ เจ้าพ่อไข่ตุ๋นพี่มนต์สิทธิ์พี่อ้า พี่มีคู่แข่งเป็นก
รัฐบาลไทยต้องเขียนกันแบบนี้ด้วยไม่ใช่ฮานอยและลาวนะคะรัฐบาลไทยจิกกันมากี่เลขแล้วเนี่ย สาม เลข้ ศูนย์ถึงเก้าวิธีการเดียวกันเลยเลขศูนย์ถึงเก้าเมื่อเมื่อสักครู่ออกแล้วใช่ไหมเขียนแล้ว ไหม เลข แรกอะไรศูนย์เหรอ นี่เลขที่หนึ่งใช่ไหม เลขที่สองคือเจ็ด เลขอะไรเนี่ย โอ ใช่ ใช่ครบแล้ว ศูนย์มีอะไรเจ็ด ใช่ ที่สามคือ
ที่สามคืออะไรเลขที่สามคืออะไรอะ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะนะคะ
จัดไปงวดนี้ส่วนชาวเน็ตว่าไง
ชาวเน็ตบอกว่าทุบโต๊ะเลย
ทำไมมันไปตรงกับเลขดังอะ

แล้วปรากฏว่ามีคนมาเม้นบอกว่าเฮ้ยมันอั้นไปแล้ว

ใช่มันคือกระรอกนะคะอะศูนย์สี่เจ็ด
ครับ จากเจ้าสองตัวนั้นมาดูบรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลายคนดังทั้งหลายโค้งสุดท้ายเขาก็ปล่อยหมัดเด็ดคนละหมัดโอ้โหเต็มกระดานไปหมดเลย
ทั้งพ่อน้ำสองทั้งแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์เอาไปเริ่มดูกันที่คุณมนต์สิทธิ์กันหน่อยพ่อน้ำสองงวดนี้เขามายังไงคุณผู้ชม
แต่ละงวดเนี่ยก็จะโพสต์กันไปโพสต์แนวทางกันไปเมื่อวานนี้โพสต์รัวๆครับโพสต์รูปตัวเองไปทำบุญที่วัดหัวลำโพง
กับหลานไปเที่ยวสวนรถไฟนั่งอยู่ข้างตู้รถไฟนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพนี่แม้กระช่างไปถ่ายรูปตรงหน้าตู้
เลขมาฝากงวดนี้รวยเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
จากพี่มนต์สิทธิ์พ่อน้ำสองไปที่พี่สุนารีราชศรีมากันหน่อย
โอ้โหรายนี้ยังคงมุ่งมั่นในการซื้อสลากกินแบ่ง
รัฐบาลแบบออนไลน์ครับรอบนี้จัดไปเบาครับ
คุณปุ้ยพี่ต้นฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ใบเท่านั้น เขาซื้อไปแล้ว

รอบใหม่รอบ รอบใหม่ฮะ ใช่ครับ รอบใหม่ฮะ ร้อยห้าสิบเอ็ดครั้งก่อน นี่มา ร้อยเจ็ดสิบสี่ อีก ถ้าพี่จะซื้อเยอะขนาดนี้ ใช่
พี่กว้านไปไปนู่นเลยค่ะที่สนามบินน้ำพี่ไปดักต้นทางเลยค่ะ
อีกหน่อยก็จะเป็นยี่ปั๊วเองหรือเปล่า

นะฮะคือเขาบอกว่าใครดูทันหรือเปล่าก็เลือกตาม
ใครดูไม่ทันก็แล้วแต่ใครดูมันหลายเลขเหมือนกันนะ
เออนี่ฮะเขาก็ซื้อเยอะมากมายขนาดนี้
ครั้งก่อน๑๕๑ใบครั้งนี้๑๗๔ใบ

มันสามร้อยแล้วนะเออนะครับโอ้โหอะอีกหนึ่งคนนะฮะ
นักร้องลูกทุ่งอินดี้เนสกาแฟศรีนคร
นะฮะนอกจากร้องเพลงดังแล้วยังเป็นไอดอลด้านการให้แนวทาง

งวดวันนี้หนึ่งพฤศจิกายนเขาก็ให้แนวทางรัฐบาลไทย

นี่ฮะโอ้เขาก็โอ้โหหลายตัวหลายเลขเหลือเกินนะคุณผู้ชม
ลองดูใครจับคู่ชอบเลขไหนก็ลองจับคู่กันดูแล้วกัน
ไม่ไหวจะเคลียร์มากเลยเลขเยอะมาก
เยอะเกิน อันนี้ของเนสกาแฟศรีนคร

เจ๊คนต่อไปเจ๊ฟองเบียร์
ให้แนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเหมือนกัน
เลขชุดใหญ่ เขียนไว้ใน กระดานจุดทูบ เฉียบ นะคะก็
เรียบร้อยนะฮะแฟนคลับไปดูแคปเจอร์ไว้
ใครมองไม่เห็นอะเชิญชมเชิญฟังครับ คุณแม่แคปเลยนะ อะ แคปเลยแม่จ๋า แคปเลย คุณแม่แคปเลยนะ แคปเลยค่ะ ซื้อได้ หนูชอบ
เก้ามาก ชอบสุดๆ หนูให้แค่สาม
หางแค่เนี้ยอะใครบอกว่าแม่เยอะ หนูให้แค่นี้ของหนูนะ หนูไม่ได้มีแปรเพิ่ม capture นะ เห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ
เขียนใส่กระดาษทั้งจุดทูบ
ให้ดูใครดูก็แคปเจอร์กันไป
นะอันนี้ของเจ๊ฟองเบียร์นะ
ไปดูแม่น้ำหนึ่งกันอีกหนึ่งคน

หลังจุดไปสามงวดมางวดนี้จุดนะฮะ

พร้อมจะสู้ต่อกับแม่น้ำหนึ่งหรือเปล่า
เห็นเป็นอะไรไปดูฮะ
เลขทูบออกมาเป็นเลขนี้

ตีเป็นห้าสองเจ็ดค่ะ

ง นั่นแหละ

ห้าเจ็ดห้าห้าหนึ่ง เห็นเลขอะไรซื้อเลขนั้น หนึ่ง

แล้วแต่คนจะมองจะจินตนาการ

จุดเลขทูบเลขทูบเห็นชัด

รองว่าครูไหวตีฟาดหลังหักแน่ ค่ะ
มันคือไม่มันไม่ไม่มีสองเลยถูกไหม ใช่แต่ห้ามันมา
ตัวก็เลยเป็นห้าสองเจ็ด อันนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยว่าแบบนั้น